คดีที่มีเยาวชนสองคนเสียชีวิตนะครับ
เนื่องจากว่าถูกกลุ่มวัยรุ่นก็ขี่รถจักรยานยนต์ตามมาประกบ
ใช้ปืนยิงข่มขู่ด้วยและหลังจากนั้นเองเนี่ย
ทำให้รถจักรยานยนต์ของกลุ่มวัยรุ่นพลาดท่าล้มลง
ฟาดกับต้นไม้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุ
ครอบครัวผู้เสียชีวิตครับเดินทางมาร้องเรียนกับไทยรัฐทีวี
เมื่อวานนี้เสนอข่าวไปแล้วนะครับในวันนี้รักษาราชการแทนผู้บัญชาการ
ตำรวจนครบาลสั่งให้ผู้บังคับการตำรวจนครบาลสาม
ลงไปติดตามคดีนี้ด้วยตัวเองเลยนะครับ โดยความคืบหน้าล่าสุดนะครับ
การสืบสวนคดีที่มีกลุ่มวัยรุ่นใช้ปืนยิงสองเยาวชน
ขณะที่ขี่รถจักรยานยนต์อยู่บนถนนนิมิตรใหม่จนทำให้รถจักรยานยนต์ที่ผู้เสียหายขับมานั้น
เสียหลักพุ่งชนต้นไม้ข้างทางแล้วก็เป็นเหตุให้เยาวชนทั้งสองคน
เสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุ เหตุการณ์สลดนี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงกลางดึก
วันที่ ห้า เมษายนที่ผ่านมานะครับ ล่าสุดพลตำรวจโทสานิตมหาถาวร
รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาลสั่งการให้พลตำรวจตรีชัยพรพาณิชย์อัตรา
ผู้บังคับการตำรวจนครบาลสามลงไปควบคุมการสืบสวนสอบสวนคดีนี้ด้วยตนเอง
รวมไปถึงให้รายงานผลความคืบหน้าของคดีให้ผู้บังคับบัญชาทราบเป็นระยะระยะ
แล้วก็ระบุด้วยนะครับว่าถ้าหากยังไม่มีความคืบหน้า เดี๋ยวรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
คือตัวของพลตำรวจโทสานิตนั้นจะลงไปดูคดีนี้ด้วยตัวเองทันที
เนื่องจากว่าคดีนี้ทางญาติของผู้เสียชีวิตก็ไม่สบายอกไม่สบายใจนะครับ
เกี่ยวกับการทำคดีของตำรวจในพื้นที่ ก็เข้าร้องขอความเป็นธรรมกับไทยรัฐทีวีให้ช่วยติดตามคดีนี้อีกทางหนึ่งด้วย
คุณผู้ชมครับวันนี้ชุดสืบสวนสถานีตำรวจนครบานนิมิตรใหม่
นำพยานซึ่งก็เป็นเพื่อนของผู้เสียชีวิตที่อยู่ในเหตุการณ์นั้น
ไปชี้จุดเกิดเหตุตั้งแต่จุดที่พบกันกับกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุ
พร้อมทั้งตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดตลอดเส้นทางนะครับ
เพื่อหาเบาะแสของคนร้ายกลุ่มนี้
นอกจากนี้ก็นำประวัติของกลุ่มนักเรียนอาชีวะ
ที่เคยก่อเหตุหรือมีพฤติกรรมใช้ความรุนแรง
มาให้พยานชี้ตัวอีกด้วยครับ